จะพาไปดูเรื่องราวของคนดวงดีคนดวงเฮง
ไปขอพงขอพรที่นู่นที่นี่
แล้วได้ดังหวังดังที่ใจหมาย
ทำไงก็ต้องไปแก้บนสิครับ
นี่ครับที่สำนักสงฆ์บ้านริมขานตำบลดอนเป่าอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ มากันเยอะเลยทีเดียวนะครับเขาบอกว่านี่คือเหล่าบรรดา เจ้า
ชาวบ้านที่ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมานั่นแหละ มากันโอ้ยมากันเยอะเลยแล้วมาชูหลักธงหลักฐานให้ได้ดูกันด้วย
เอาก็ว่ากันไปเนาะดวงใครดวงมันคือเขาเชื่อกันว่าเจ้าแม่ตะเคียนคู่ที่ชื่อว่าแม่สบายแพรและแม่สบายพร
เป็นต้นเรื่อง เป็นต้นเรื่องต้นเหตุที่ทำให้ชาวบ้านนั้นอ้อดวงดี เป็นต้นเรื่องเลย
เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือก็ผ่านมาแล้วในช่วงระยะหนึ่งนะครับ
เพราะว่าอะไรก่อนหน้านั้นชาวบ้านเขาฝันเห็นเจ้าแม่ตะเคียนแช่อยู่ในน้ำ
หลังจากยกต้นตะเคียนขึ้นมาก็โอ้โหเห็นสองต้นนี้จมอยู่ในทรายกลางลำน้ำแม่ขาน
เขาเชื่อกันว่าจมอยู่ตรงนั้นมาประมาณร้อยปีแล้ว
อ้าวก็ยกขึ้นมาได้เสร็จสับเอาไปเก็บเอาไว้ที่ลานสำนักสงฆ
ทำให้ชาวบ้านที่เขามาขอพรขอโชคขอลาบเฮ้ยนี่ก็ครั้งที่สี่
สี่งวดติดนั่นคือสิ่งที่เขาร่ำลือกันมา บอกกันปากต่อปากแบบนี้นะครับ
แล้วในครั้งนี้เนี่ยที่มากันเยอะเนี่ยเขามีสองผู้นำทีม
ใครบ้าง มีเจ๊หน่อยกับเจล่า ตัวแทนชาวบ้านในอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย จ้า
เขาว่าจ้างดนตรีปีภาษพื้นเมืองมาแสดงบันเลงดนตรีสด
และนำชาวบ้านที่ถูกรางวัลมาฟ้อนรำรอบต้นตะเคียนเพื่อแก้บน
ตามที่บนบานเอาไว้นั่นแหละแล้วมีการบันเลงเพลงยาวเลยนะ
งานนี้บอกเลยว่ายาวไปยาวไป ยาวแค่ไหนอะ

หลังจากรำแก้บนเสร็จแล้วเจ๊หน่อยก็เป็นตัวแทนชาวบ้าน
เข้าไปอธิษฐานขอพร
เจ้าแม่ตะเคียนคู่อีกแล้ว ขออะไรอะคะ
ก็เหมือนเดิม ขอเหมือนเดิม

อ้าวและถ้าหากถูกรางวัลอีก
เขาก็บอกกันเลยนะว่าก็จะมาแก้บนกันอีกแล้วครั้งนั้น
ถ้าเป็นไปอย่างที่หวังจะเอาให้ใหญ่กว่าเดิมด้วย

โอ้โหก็จะจัดแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยแหละน้องใบตอง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชาวบ้านเนี่ยนะในการที่เขามาที่วัดในครั้งนี้
เขาเนี่ยร่วมกันทำบุญบริจาคเงินจำนวนหนึ่งแสนบาท

ทำบุญกันแบบนี้ก็ถือเป็นการสร้างกุศล
แต่เรื่องของโชคลาภอันนี้เราไม่ฟันทงแต่อย่างใด
ยังไงซะดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
ใช่ดวงใครก็ดวงมันแหละคุณผู้ชม